เพราะว่าเป็นนักร้องสาวชาวไทย

ที่ได้ขึ้นเวทีนี้นั่นเองค่ะ
ได้รับคัดเลือกให้ไปเดินพรมแดงในงานออสการ์ สองพัน
เป็นเพลงดังประกอบภาพยนตร์แอนิเมชั่น
ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์
ร่วมกับศิลปินดังอีกมากมายเลยนะคะ
ทางนี้ค่ะแก้มก็ฝากให้คนไทยร่วมเป็นกำลังใจกับเธอนะคะ

ตอนประมาณแปดโมงครึ่งนั่นเองนะคะ

ประเทศไทยมีชื่ออยู่บนเวทีออสการ์ในปีนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นเกียรติของชีวิตของครอบครัว
แล้วก็รวมไปถึงแก้มจะทำหน้าที่ของคนไทยให้ดีที่สุดค่ะ
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ
นี่แหละค่ะโอ้โหสุดยอดนะ

พร้อมจะขึ้นเวทีแล้วเป็นชุดราตรีสีฟ้า
เดี๋ยววันนี้ก็ได้ติดตามภาพกันต่อเนื่องนะคะกับแก้มวิชญานีค่ะ